ไล่เรื่องของหมึกย่างบลูริงกันต่อดีกว่า แหม ค่ะ

คือเราเราไล่มาแล้วแต่ว่าตอนนี้
เราลงพื้นที่ไปไปคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอาหารทะเล
ถึงเวลาเขาเจอแบบนี้เขาเขารู้ไหมอ่านะ
แต่ไล่ที่มาก่อนนะฮะต้นเรื่องเนี่ย
โพสต์ภาพภาพนี้แล้วก็วงแดงเอาไว้
บอกว่ามีประชาชนเนี่ยแจ้งมานะฮะ
ชื่อคุณจันทราพุ่มแจ่มนะ
บอกว่าไปเจอหมึกหมึกบลูริงเสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัดตอนเย็นในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
คำถามก็คือดูตรงนี้ก่อนนะฮะดูภาพนี้ก่อนนะ
ถ้าเราไปเจอวางวางอยู่สี่ห้าไม้อย่างนี้เราจะรู้ไหม

มันชุบไอ้น้ำเหลืองด้วยไง
ใช่ก็นึกว่าเอ๊ะรอยปิ้งย่างเป็นรอยดำไม่ไหม้หรือเปล่า

จริงเป็นลายนะเป็นลายจุดของของหมึกอะ
แต่คนนี้คุณจันทราพุ่มแจ่มที่เขาแจ้งไปยังกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเขารู้
แสดงว่าเขามีความรู้ด้านนี้หรือไม่ก็เคยดูข่าวมันเคยมีข่าว
แล้วเขาจำได้เขาสังเกตเห็นว่าโอ้โหเนี่ยมาปิ้งมาย่างขายเนี่ย

เพจเฟซบุ๊คกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับบอกว่าหมึกเสียบไม้ดูผิวเผิน
ก็เป็นหมึกทั่วไปแต่หากสังเกตดีดีจะเห็นว่ามีอยู่ตัวหนึ่ง
หน้าตาแปลกกว่าตัวอื่นคือมีลายทั้งตัวนี่นะฮะพร้อมมีข้อความบอกว่า
จากทะเลมาปฐุมธานีหมึกบลูริงพิษร้ายระวังด้วย
สถาบันวิจัยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับแจ้งจากคุณจันทราพุ่มแจ่มนะ
เจอในตลาดนัดตอนเย็นในพื้นที่ปฐุมธานีแม้ว่าหมึกย่างจะอร่อยมากก็จริง
ยิ่งเจอน้ำจิ้มรสเด็ดยิ่งแจ่มแต่ให้สังเกตเพิ่มกันด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ทางกรมเขาก็เตือน ค่ะ บอกว่าก็ต้องคัดแยกให้ดีก่อน
มาปรุงอาหารให้กับลูกค้าด้วยนะครับต้องสังเกตลายมันด้วย
ถ้าพบหมึกตัวไหนมีลายเป็นวงแล้วมีสีน้ำเงินทั่วตัว
อันนี้หลีกเลี่ยงด่วนเพราะนี่คือหมึกบลูริง
ซึ่งมีพิษร้ายแรงมากพิษของหมึกชนิดนี้นะครับ
ถึงขั้นคุณไปทำให้สุกปรุงให้สุกยังไงพิษก็ไม่สลาย
ยังมีอันตรายนะครับพิษนี้เนี่ย
มันทนความร้อนได้สูงถึงสองร้อยองศาเซลเซียส
แล้วพิษของมันร้ายแรงมากกว่างูเห่าถึงยี่สิบเท่า
อันนี้คือตัวเป็นเป็นเห็นไหม ค่ะเออมันจะเป็นจุดจุดดำดำอย่างนี้นะ
ถ้าไม่นับไอ้ลายลายวงวงสีน้ำเงินอะไรของมันรอบตัวเนี่ย
เห็นคือหมึกสาย หมึกสายเอามาทำอาหารกินเลย ค่ะ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ตอนที่มันอยู่ในทะเลมันมองง่ายไง อืม
แต่พอมาปิ้งมาย่างแล้วเนี่ยใช่ไหนจะซอสไหนจะอะไรไหนจะลอยไหม้
เพราะฉะนั้นคนที่เจอก่อนสังเกตก่อนได้ก็คือต้นทาง ใช่ไหม ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าชาวประมงที่รับมาจากทะเลอะไรพวกนี้นะครับ
คือยังไม่มียาแก้พิษนะฮะยังไม่มียาต้านพิษของหมึกบลูริงนะครับ
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับ
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
ท่านผอสุมนาขจรวัฒนากุลนะฮะ
ท่านบอกว่าผู้ที่แจ้งว่าพบหมึกนี้เนี่ยนะครับ

เขาซื้อมาเพื่อส่งให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ
ซึ่งโชคดีมากว่าในไม้นั้นทั้งไม้เนี่ย
หึกตัวนี้มันถูกเสียบเข้าไปตัวแรก
เพราะฉะนั้นมันจะอยู่จุดปลายแหลมสุดที่เป็นจุดมือที่ใช้มือถือ
คนที่ถ้าเกิดสมมุติมีใครเอาซื้อไปกินเนี่ย
ก็จะกินตัวตัวข้างบนที่อยู่ด้านล่างก่อน

กินไปเรื่อยก็สงสัยจะโดน
ป่านี้อาจจะไม่ได้นั่งอ่านข่าวคุณเข็มมาสอนไปแล้ว
นี่ฮะเขาก็ส่งมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
ถ้าชื่อภาษาไทยคือหมึกสายวงน้ำเงินนะครับ
เป็นปลาหมึกขนาดเล็กจุดเด่นก็คือ
สีตามลำตัวเป็นจุดวงกลมคล้ายแหวนสีน้ำเงินหรือสีม่วง
แล้วจะเรืองแสงนะครับเมื่อถูกคุกคาม

มันอยู่ที่ปากในต่อมน้ำลาย

เพราะฉะนั้นคนที่โดนพิษของมันก็คือ

พิษมันออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท
ขัดขวางการสั่งงานของสมอง
พิษมันร้ายแรงกว่างูเห่าถึงยี่สิบเท่า

จะเสียชีวิตภายในสองถึงสามนาที

เราไม่ได้ถูกมันกัดแต่เราก็ไปกินโดนพิษมันไง
แล้วหนึ่งในสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุด

จากการเกิดอันตรายจากการกินตัวมันที่มีพิษ
เพราะว่าพิษมันเนี่ยทนความร้อนสูงถึงสองร้อยองศาเซลเซียสนะฮะ
หลายประเทศเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากปลาหมึกชนิดนี้จากหมึกชนิดนี้นะครับ
หลายประเทศก็มีหลายสายพันธุ์แต่ที่ไทยมีสายพันธุ์เดียวนะครับ
พบได้ตั้งแต่แนวชายฝั่งไปถึงน้ำลึกห้าสิบเมตรนะฮะ
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามแนวโขดหินเพราะเป็นแหล่งหลบภัยของมัน
มีหนวดแปดเส้น แต่หมึกสายไม่มีวงสีตามตัวเพราะฉะนั้นขอเตือนนะครับ
หากไปซื้ออาหารทะเลหรือว่าชาวประมงได้มา แม่ค้าพ่อค้าจะมาซื้อ
จะออกจากชาวประมงเอามาขายต่อเนี่ยดูเลยนะครับหมึกที่มีสีสดนะ
แล้วมีวงอย่างนี้นะครับต้องหลีกเลี่ยงนะฮะเพราะว่ามันเสี่ยงอันตราย
ก็คือเขาจะมีลายเป็นวงกลมเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทั้งตัวเลยตั้งแต่ที่ตัวที่หนวดที่หัว
มีมีทุกคือทุกพื้นทุกตารางนิ้วในร่างกายเขาเลยเขาจะเป็นเป็นลายลายหมดเลย

คือถ้าเราไปเลือกเรื่องถ้าเห็นว่ามีอะไรหมึกดำลายขึ้นมานี่

แล้วก็ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงที่จะซื้อหมึก
ที่อยู่ปนเปื้อนอยู่ในกองเดียวกันตรงนั้น
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพิษมันจะลีกออกมาสัมผัสตัวอื่นด้วยหรือเปล่า
คือจริงต้องนับว่าเป็นโชคดีจริงนะคะที่
ที่น้องที่คนไปพบเนี่ยเขาเหมือนคลับคล้ายคลับคาว่าน่าจะเป็นบูลิง
แล้วเขาก็มีคือเขาก็มีเหมือนแบบมีจิตเขามีจิตรับผิดชอบแต่สังคมเยอะนะคะ

คนอื่นก็เป็นอันตรายซื้อมาเพื่อจะเอามาทิ้งนะคะ
คือว่าจะว่าไปก็ช่วยชีวิตคนนะคะจะว่าไป
นี่ค่ะคือพอไปปิ้งไปย่างแล้วมันดูยาก
มีภาพเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวให้ทุกผู้ชมดูอีกสักทีนะฮะ
ที่ชัดที่มีอยู่ตัวเดียวอะแล้วมีลายจุดที่มันปิ้งและย่างแล้วนี่เห็นไหม

คือถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยมันจะไม่รู้มันจะไม่รู้จริงนะฮะ

คือถ้าเราเจออย่างนี้แล้วมันไอ้วงวงอย่างนี้เราต้องเราต้องไม่ได้แล้ว

วันนี้ไปสำรวจตลาดอาหารทะเลนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่ตลาดไทยนะฮะไปดูโซนอาหารทะเลนะครับ
ก็เจอปลาหมึกเยอะแยะไปหมดนะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็มาซื้อกัน
หลายคนก็มาซื้อจากที่นี่เอาไปทำปลาหมึกย่างขาย
ส่วนใหญ่ก็หมึกสายนี่แหละนะหมึกสายเนี่ยมีสองร้านใหญ่ๆนะครับที่เขาขายหมึกสายนะ
มีหลายขนาดนะครับ นี่ฮะเราก็ไปคุยกับร้านแมวโยทะเลอมตะ
เปิดขายอาหารทะเลสดที่ตลาดไทยมาสี่สิบกว่าปีนะครับ
เพราะว่ารักษณะลำตัวของมันเนี่ยมันดูเหมือนกับหมึกสายทั่วไปนี่แหละ
แต่ว่าสีมันแตกต่างมีวงสีน้ำเงินสีม่วง
เจ้าของร้านบอกว่าหมึกลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมองด้วยตาเปล่า
รู้เลยว่าคือหมึกพิษนะยังไงก็กินไม่ได้
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดขายส่งเนี่ย
เขาดูออก หมึกสายที่รับประทานได้ลายบนลำตัวเนี่ยมันก็มีลาย ค่ะ
แต่มันเป็นลายเส้นคล้ายลายหินอ่อน สีเทาไม่มีพิษ
มีสีเข้มกว่าหมึกสายแล้วมีลายวงกลมสีน้ำเงินเข้ม
หรือไม่ก็สีดำซึ่งมีพิษกินไม่ได้
อันนี้ยืนยันว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอาหารทะเลเขารู้
อย่างร้านนี้ฮะที่เราไปคุยด้วยเนี่ยร้านแมวโยทะเลอมตะ
ยืนยันว่าตั้งแต่ขายมาสี่สิบกว่าปีไม่เคยมีหลุดมา
เนื่องจากทางร้านรับซื้อจากเรือประมงไทยที่มีมาตรฐานในการคัดเลือกอาหารทะเลส่งออกอยู่แล้ว
แล้วประมงที่เขาเอามาส่งที่ร้านเนี่ยเขามีความรู้เรื่องสัตว์ทะเลมีพิษอยู่แล้ว
อย่างที่เราเราข่าวออกอย่างนี้ค่ะเราเห็นแล้วลักษณะมันคือมันจะไม่ใช่
ถ้าเราสัมผัสมันก็ไม่ใช่แต่ถ้าคนไม่รู้ไม่เคยอยู่
สมมุติว่าเราคนไม่รู้เลยในลักษณะของปลาทะเลอย่างนี้
อย่างคล้ายกันก็ยังไม่รู้พันธุ์ของมันเลยเรียกว่าอะไร
ก็จะไม่รู้เลยค่ะไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอันนี้คือสายพันธุ์อะไร
หรือว่าปลาชนิดไหนที่เรารักมายังไม่เคยเจอค่ะยังไม่เคยเจอนะคะใช่
ใช่หนึ่งเรามีการคัดแล้วก็ในพวกแหล่งที่เราเราเก็บนะคะจะ
จะไม่มีเพราะอย่างของร้านแมวโยทะเลอมตะเนี่ย
คือจะเป็นแหล่งที่เราไปเก็บสดเลย
นี่ค่ะก็ต้องฝากพ่อค้าแม่ค้าด้วยที่เขาเชี่ยวชาญคุ้นเคยดูออกอะนะ
เขาก็จะคอยสกรีนให้ระดับหนึ่งชั้นหนึ่งแล้ว
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าขายปลาหมึกย่างในตลาดแถวแถวรังสิตปทุมธานี อ่า
แต่ละร้านก็ยอมรับว่าเห็นข่าวก็กังวล
เพราะมองด้วยตาเปล่าไม่รู้ว่าหมึกลักษณะไหนมีพิษหรือไม่มีพิษ
อันนี้ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแบบหมึกแบบย่างแล้วอะนะ

ไปรับที่โน่นเลยค่ะแผงสะพานปลา
บางทีมันก็ติดมาค่ะนานที
จะมีตัวหนึ่งหรืออะไรเราก็คัดทิ้ง
หน้าตามันน่ากินไหมคะสดๆอะมันเป็นยังไงอะตอนสดๆอะ

ตัวมันมีลายมันก็ผิดสังเกตแหละ
ไม่เคยเจอเลยพี่ประเภทนี้ ไม่เคยเจอจริง
เผินด้วยตาเปล่าเนี่ยพี่ทราบไหม

ใช่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ปิดบังหมดหรอกพี่
เห็นแต่ว่าเราไม่รู้ไงด้วยความที่เราไม่รู้
เราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีพิษหรือไม่มีพิษ

เอาไว้ล่าเหยื่อแล้วก็ป้องกันตัวนะคะ
แต่ถ้ากินเข้าไปอันตรายถึงชีวิตแน่นอน
ถ้าเจอต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างออกไป
เป็นไปได้ว่ามันก็อาจจะมีโอกาสที่ปะปนเข้ามาบ้างอะค่ะ

หมึกสายวงฟ้ามีพิษเพื่อใช้ในการป้องกันตัว
เป็นพิษที่มีความร้ายแรงสูงมาก
ถ้าเกิดรับเข้าไปไม่ว่าจะโดนหมึกกัดหรือกินเข้าไป
ในปริมาณที่มากพออาจจะทำให้ถึงเสียชีวิต
นานทีอาจจะมีปะปนมาบ้าง
อย่างไรก็ตามหมึกสายวงฟ้าไม่ได้มีในทะเลไทยมากมายขนาดนั้น
นานทีเป็นปี ถึงจะเจอกันสักครั้งสองครั้ง

ขณะที่ชาวประมงก็รู้จักหมึกชนิดนี้ค่อนข้างดี
แล้วก็ทราบดีว่าไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับ
ซุมตรวจตลาดนัดในพื้นที่เบื้องต้นก็ไม่เจอนะคะ

ผู้ประกอบการในตลาดนัดกำชับพ่อค้าแม่ค้าต้องช่วยดูนะคะ
เพราะว่าเขาก็จะดูออกแหละเพราะว่าถ้ากินเข้าไปอันตรายจริง
แล้วก็ทำหนังสือแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีไปแล้ว
กำชับตลาดสดตลาดนัด ให้ระมัดระวังนะคะ
ถ้ามันหลงหูหลงตามาเราเองก็ต้องดูกันเองด้วยนะฮะ

เวลาไปซื้อก็ตัวไหนมันลายแปลกก็อย่าไปกิน